คุณผู้ชมคะตามต่อเรื่องของลุงวีชาวกัมพูชา
ลุงวีหลังโก่งที่โอ้โหหลังค่อมลงไปจนศีรษะแทบถึงพื้น

คนเห็นภาพนี้ตอนแรกเนี่ยคนก็จะเห็นใจแกมาก
สงสารแกจังเลยอยากจะช่วยเหลือ
แต่ไปมาพอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบอกว่า
ลุงแกมีรายได้เดือนเป็นแสน
ขอทานเนี่ยค่ะเดือนเป็นแสน

แล้วก็ผิดกฎหมายเรื่องของพรบขอทานด้วย
แล้วก็เคยโดนจับดำเนินคดีอยู่หลายครั้ง
ครั้งนี้พอเป็นข่าวพอเจ้าหน้าที่ไปเจอตัว
ลุงก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็จะต้องถูกส่งกลับไปด้วยนะคะ
ลุงวีคนนี้นะคะคือทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเป็นลักษณะของการอยากจะช่วยเหลือ
ประสานไปที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ลุงวีคือในโกมนะคะเคยถูกจับมาสามครั้ง

ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ของทางพมชนบุรีเจอกับตำรวจด้วยนะคะ
ก็นำตัวลุงวีออกจากห้องขังมาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา
เป็นข้อหาของการหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเป็นความผิดตามพรบขอทานค่ะ
ก็นำตัวลุงวีลุงวีแกมีครอบครัวนะคะ
นำตัวลุงวีภรรยาลูกอีกสองคนอายุสิบสองขวบกับสิบเดือน
ส่งให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองศรีราชา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องนำตัวทุกคนเลยทุกคนในครอบครัว
ไปที่ตมสะแก้วชายแดนไทยกัมพูชาผลักดันกลับประเทศค่ะ
ลุงวีเล่าให้ฟังว่ามาอยู่เมืองไทยสามสิบปีแล้ว
มีภรรยาเป็นชาวกัมพูชาที่อยู่ในไทยแล้วก็มีครอบครัวที่นี่
หลังที่คดงอโก่งแบบนี้เนี่ยค่ะเป็นโรคกระดูกคดงอตั้งแต่อายุ
แล้วก็เลยทำอาชีพขอทานมาเรื่อยยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
เลือกมาอยู่เมืองไทยเพราะคนไทยใจดี ลุงวีบอกคนไทยใจดี

แต่ไม่ใช่แกคนเดียวนี่ใช่ไหม ครอบครัวแกด้วย

เดือนเป็นแสนเลยเหรอ เป็นแสนจริงๆค่ะพี่อุ๋ยก็เนี่ย

บอกว่ายังไงล่ะก็คงจะกลับมาอีกไม่ได้อะเนาะ
ถ้าจะมาเมืองไทยอีกก็อาจจะต้องลองดู
จะเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายยังไงได้บ้าง
เข้ามาก็อาจจะทำอย่างอื่นไม่มาเป็นขอทานอีกแล้ว
แต่แกก็พูดทีเล่นทีจริงว่า
ถ้าไม่มีกินยังไงก็ต้องมาเมืองไทยอีกนั่นแหละ

แล้วจะมาอีกไหมเนี่ย มาอีกไหม ฮะ บอลบอ

กินก็มาก็ทางทางลำบากอ่า
ไทยใจดีนะมา คนเอ่อคนคนไทยใจดีเหรอ?
มันมีคนขายขายลูกผมมาเอาตังค์โจ
บัญชีก็ให้มาให้ผมนะ เอ่อ

ลักทอดลูกผมไปส่งให้บริจาค
ช่วย แล้วก็ไม่ให้ผม อืมไม่ให้ก็ผมใคร ไม่ให้ด้วย
ทำบุญนู้มาบอกผมมา แล้วก็ว่าอะไร
ได้เดือนหนึ่งเป็นแสนเนี่ยจริงไหม จริงไหม ไม่จริงเนาะ นะครับผม ไม่จริงครับ

กะห้องวันไหนก็กันโควิดผมก็
โควิดก็ ติดค่าห้องสามเดือนเก้าพันหรอ

ลุงแกปฏิเสธว่าได้เดือนไม่ถึงแสน
ยังติดค้างค่าเช่าบ้านอยู่เลย
แต่คุณกันจอมพลังที่ไปช่วยอะค่ะ
คุณกันบอกว่าเป็นแสนจริง
เพราะว่ามันมีภรรยาแกด้วยไง
แล้วก็คนในครอบครัวแกก็ขอทานกันหมดเลยไงคะ
รวมตัวแกเองก็อาจจะไม่ถึงหรอกใช่ไหม

ไปเจอเมียแกเพิ่งไปขอทานที่ตลาดนัดมา
ออกไปสี่โมงเย็นกลับมาบ้านตอนหกโมงไม่ถึงทุ่ม

คือเมียแกก็จะอุ้มลูกเล็กอะค่ะแล้วก็ไปขอทาน
ก็เหมือนกันพอคนเห็นเด็กเล็ก

คุณกันจอมพลังบอกว่าก็คือได้รับเรื่องจากสำนักข่าวนี่แหละ
ว่ามี ขอทาน น่าสงสารไปช่วย หน่อย ตอนแรก ยังไม่รู้ หรอกพัฒนา
ก็ประสาน พม ไปตรวจสอบ เพื่อที่จะ ช่วยไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ผมมา รู้แล้ว
พอ ไปถึง ปุ๊บ แต่กลายเป็นว่าแกถูกดำเนินคดีมาสามครั้งแล้ว
เข้าเมืองผิดกฎหมายมาทางช่องทางธรรมชาตินะคะ
ลุงแกก็มี ภรรยา มีลูก ภรรยาไม่ได้พิการ อะไรนะคะ คุณผู้ชมแต่ทางพัฒนาสังคมเนี่ยเขามีข้อมูลไปแล้วว่า
ก็จะนำลูกที่อายุน้อยที่สุดสิบเดือน
อุ้มไปก็ตะเวนไปขอทานอะไรแบบนี้
คุณกันจอมพลังบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้งครอบครัวเนี่ยค่ะ
รายได้เดือนละประมาณนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ก็ต้องประสาน ทาง ตมควบคุมตัวทั้งครอบครัวเลยแล้ว ก็ส่งกลับไป ส่ง อ่าก็เลยส่งมาให้ผม ผมก็เลยเอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วย
คุณกันบอกว่าแหมเป็นครั้งแรกจริงที่ผมโดนหลอกเหมือนกัน
ก็คือตั้งใจจะไปช่วยแหละก็เห็นน่าสงสารนะคะ
ก็เลยอยากฝากถึงประชาชนหน่อยว่างั้นเอาอย่างนี้นะ

ถ้าใครพบเห็นเด็กมานั่งขอทานหรือใครที่แบบน่าสงสารมาขอทาน
ก็ให้ตรวจสอบให้ดีอาจจะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพิ่มเติมก็ได้นะคะ
ก็อย่าไปสนับสนุน ส่วนใหญ่สงสารแล้วก็ให้เงินอืม
ก็เลยเนี่ยบางทีขอทานแบบผิดกฎหมายกันมาต่อเนื่องเรื่อยอะค่ะ
ที่เอาของไปให้แล้วก็โอละพ่อพัฒนาสังคม นะครับ ก็เลยประสานไปทาง
ตมนะครับดำเนินการควบคุมตัวนะครับทั้งครอบครัวซึ่งเข้ามาแบบผิดกฎหมายหมดเลยนะครับ เข้ามาผิดกฎหมายหมดเลยแล้วก็ ส่งกลับประเทศนะครับนะตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตมนะครับผม แต่เราก็ช่วยกัน
แจ้งได้นะฮะ ยิ่งถ้าไปเจอเด็กเล็กอะเนาะ ค่ะ ใช่ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่รู้ว่าลูกเขาจริงหรือเปล่าลูกใครหลานใครเอามาขอทานนะฮะ